ตีแสกหน้ากับคุณชูวิทย์กันแล้วนะคะ เรื่องที่จะตีแสกหน้ากันวันนี้ร้อนแรงหลาย ๆ เรื่องนะคะ เรื่องของการทุจริตโกงเงินคนไร้ที่พึ่ง
เป็นเรื่องที่ให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียว คุณจะปราบโกงไปให้หมดจากประเทศนี้ได้ไหมคุณนิว แต่ผมว่าไม่ได้หรอกนะ เพราะว่ายิ่งผมพูดเรื่องการโกงเนี่ย ทุกคนก็อยากให้ปราบให้ได้ ทำไมล่ะคะ

โกงแม้กระทั่งเงินคนไร้ที่พึ่ง
คนจนคนไม่มีทางไป
โกงกระทั่ง เงินของคนที่

เด็กก็มีด้วย

คือคำว่าเด็กตกเขียวท่านผู้ชมก็คงจะทราบจากการอธิบายผมแล้ว

โอกาสที่เด็กพวกนี้จะถูกในหน้า
หรือว่าคนที่ไปล่อลวงบอกว่าเมื่อ
อายุได้โตแล้วเนี่ย

ก็เอาไปทำงานเข้าสู่การบริการทางเพศ

อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการโกงค่ะ
คือผมพูดสารพันการโกง อืม
คือการโกงแต่ละการโกงเนี่ย

บุคคลต่างเหล่านี้ไม่มีทางออก

รัฐจึงจัดสรรโอกาสให้
เด็กที่เสี่ยงต่อการเข้าไปสู่วงจรการค้าบริการทางเพศ
คนที่ไม่มีทางไป

เขาเรียกคนต่างเหล่านี้ว่า
อย่าไปคิดว่าไม่น้อยนะครับ

คนที่เพิ่งเอาถนนสวนสาธารณะข้างทางเอาไว้หลับนอนเนี่ย
ปรากฏว่ามีมากขึ้นอย่างน่าตกใจ

มันก็จะมีพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนะฮะ

ผมจะพูดให้ฟังคร่าวของเรื่องนี้

ตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องโดนลงโทษแล้วนะ
คือลามลามไปถึงประหลัดแล้วนะฮะลามไปถึงสี่สิบเอ็ดนะ
จากเด็กฝึกงานท่านผู้ชมครับเด็กฝึกงานที่ชื่อน้องแบม
เป็นเด็กฝึกงานคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ท่านผู้ชมถ้าไม่ได้อยู่ภาคอีสาน
หรือไม่ได้อยู่แถบจังหวัดมหาสารคามคงไม่ทราบ
คือมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยใหญ่นะครับนะฮะ
ใหญ่ผมไปมาครั้งหนึ่ง
ใหญ่ขนาดว่าตกใจเข้าไปเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยครับ
มหาวิทยาลัยนี้มีทั้งโอพักมีทั้งตึกนู้นตึกนี้เต็มไปหมด
มหาวิทยาลัยมหาสารคามนี้ค่อนข้างจะใหญ่และมีชื่อเสียง
ถือว่าเป็นศูนย์กลางนะฮะของการศึกษาในในภาคอีสาน อีกแห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่ง
นอกจากขอนแก่น ทีนี้น้องแบมเนี่ยเป็นเด็กปี
สี่ กำลังจะจบฝึกงาน จะจบแล้วค่ะ
น้องแบมก็ได้ไปฝึกการที่ศูนย์ไร้ที่พึ่งของจังหวัดขอนแก่น
เป็นเด็กฝึกงานก็ปรากฏว่าที่ศูนย์นี้มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น
ก็คือเขาให้เด็กเนี่ยไปวันแรกก็ไปที่บ้าน ไปที่บ้านเลย

วันแรกมาก็แม็กกระดาษเย็บกระดาษไปจัดกระดาษไป
พอวันที่สองนะวันที่สองก็รู้สึกว่าบอกว่า
เอ๊ะ เอกสารที่ทำนั้นมันแปลก นะฮะ
ที่เรียกว่าใบสอบประวัติผู้ประสบปัญหา
คือท่านผู้ชมครับเมื่อเป็นคนไร้ที่พึ่ง
ก็จะต้องไปสอบประวัติ
เป็นแบบฟอร์มราชการแล้วครับนะฮะ
ของกระทรวงพัฒนาสังคม
ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ที่ประสบปัญหา
ไร้ที่พึ่งจริงเนี่ยจะจริงหรือเปล่า

แล้วจะสอบยังไงไปนั่งจดนั่งเขียนเหรอ
ในความเป็นจริงคือเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ไป

ต้องไปดูซิว่าไม่มีบ้านจริงนะ

เขากำหนดไว้ว่าคนที่มีจะเป็นคุณสมบัติได้เนี่ย
เขามีหลักเกณฑ์ไว้ว่าหัวหน้าครอบครัว

ดาหัวหน้าครอบครัวจะต้องทำไมครับ
เสียชีวิตไปแล้วถูกทอดทิ้ง

ต้องโทษจำคุกเจ็บป่วยร้ายแรงหรือพิการ
ทางรัฐบาลก็ออกพรบคุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ออกไปเมื่อสามปีนี้เองเมื่อปีห้าเจ็ด
ปรากฏว่าหนึ่งคือผู้มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการครองชีพ

หรือบางครั้งเนี่ยไม่มีทุนจะประกอบอาชีพอะไร
จบมาก็เรียนหนังสือมาก็น้อย
จะไปทำงานก็เก็บของเก็บอะไรรับจ้างไป
ก็คือทุนประกอบอาชีพไม่พอ
ว่าจะไปทำงานที่ไหนเขาก็รังเกียจ
เพราะว่าเอาไหนเอาใบแพทย์มาสิ
เอาใบแพทย์มาก็เป็นเชื้อใครก็จะรับ

ดังนั้นหลักเกณฑ์ของการคุ้มครองกฎหมายฉบับนี้
เพื่อให้คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
เมื่อเข้าไปฝึกงานนะ ที่บ้านผอเพราะว่าเขาให้ไปที่บ้าน นะเอาไปที่บ้านเมื่อไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีแบบฟอร์ม ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้เขียนอะไรแสดงว่าไม่ได้สอบ

เขามีสำเนาบัตรประชาชนมาให้มีลายเซ็นแล้ว
ใบสอบประวัตินี้ก็เขียนเอาละกัน
ก็แล้วแต่เด็กเนี่ยเมื่อมาเรียนหนังสือมา
ได้รับการอบรมก็ไฟแรงก็อย่างนี้มันไม่ถูกนะ
แรกทำไปก็ยังทำอยู่แต่ว่ายิ่งทำก็ยิ่งสงสัย
เพราะว่าเด็กนักศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่เด็กที่ไม่มีความรู้
หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีความรู้ก็ต้องตั้งข้อสงสัย
เด็กที่เรียนหนังสือมายิ่งตั้งข้อสงสัยใหญ่
ที่สำคัญคือมีใบสำคัญการรับเงิน
แปลว่าจะได้ใบนี้คนรับต้องได้เงินแล้วนะ
ใบสำคัญการรับเงินเดี๋ยวผมจะมาพูดต่อ
เส้นทางตั้งแต่เด็กฝึกงานไปถึงประหลัด
ว่าเขาโกงกันอย่างไร
แหมแรงกระเพื่อมแรงมากจากนักศึกษาคนเดียวเดี๋ยวสักครู่เดียวตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตี

ผมอยากจะพูดเรื่องนี้เป็นวาระสำคัญคือการโกง
เพราะหลังอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า

โกงในประเทศไทยเนี่ย
ถูกนับว่าสินนั้นเป็นสินน้ำใจ
ถูกทับนับว่าเป็นเบี้ยบ้ายลายทาง

เป็นสิ่งที่ผู้น้อยต้องให้ผู้ใหญ่
หรือแม้กระทั่งว่าผู้ที่จะเจริญก้าวหน้า

ก็จำเป็นต้องจัดสรรสิ่งต่างให้กับผู้ใหญ่

เป็นธรรมเนียมไทยที่ปฏิบัติมา
น้องแบมเนี่ยคงไม่คุ้นเคย

ก็ประหลาดใจว่าเอ๊ะทำไมเขาให้ทำแบบนี้

ก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้อง

แต่ผมคิดว่าอาจารย์เนี่ย
คงจะรู้สึกว่า

จะร้องเรียนอย่างนี้ไม่รอให้จบก่อน

แล้วก็มีการจัดกันว่า
มีการขอโทษขอโพยระหว่าง
คนที่เป็นผอนะฮะ

และก็เอารวบรวมหลักฐาน

ก็เอาไปส่งให้กับคอสช ค่ะ
คอสชก็ดีใจหายว่า

ก็ปรากฏว่าสอบสวนแล้วเนี่ย

ฝึกงานกับพอศูนย์ที่จังหวัดขอนแก่นศูนย์

มีการทำสำเนาบัตรประชาชน

มีการไม่ได้มีการสอบประวัติ
มีการเขียนเอาแล้วมีใบสำคัญรับการรับเงิน

ทีนี้ตรงนี้มันเป็นเงินกันอยู่ที่
อันนี้คือเงินที่จะมอบให้กับผู้ที่
ครับผู้ที่ไร้ที่พึ่งนี่แหละครับ

ท่านผู้ชมคงจะต้องทราบก่อนว่า

เก้าหมื่นแปดพันยี่สิบสอง คนไม่น้อยนะ เนี่ยเกือบ สามแสน คน รวมเป็นเงินแล้ว

เมื่อเกือบสามแสนคนเป็นเงินเท่าไหร่
เป็นเงินเกือบหกร้อยล้านตกไปล้านเดียว
ล้าน ปี หกสิบ ได้รับอีก สองแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน
คน มีงบประมาณจัดให้ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้าน
ปีนี้ปีหกหนึ่งงวดแรกก็พูดง่ายว่าในแค่ช่วงระยะไตรมาสแรก
ก็ รับไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเก้า คน ในเงินงบประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้าน
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสองปีกว่าเนี่ยเป็นเงิน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ไม่น้อย
ไม่น้อยเลยนะผมเฉลี่ยดูแล้วเนี่ย
คนเกือบสามแสนคนเนี่ยเมื่อปีห้าเก้าเนี่ยรับไปเกือบหกร้อยล้านเนี่ย
เฉลี่ยแล้วก็ได้เกือบคนละสองพัน
ตกแล้วคนละ สองพัน ค่ะ เฉลี่ยแล้วคนละ สองพัน นะฮะ
เขาให้กับผู้ประสบความเดือดร้อนคนเล่ร่อนด้วยนะ
อาศัยที่สาธารณะ คุณอาจจะไปเจอพวกที่อยู่แถวสนามหลวง
นอนไม่มีที่กินนะมีคนเป็นสัญชาติไทยนี่แหละ
แต่ไม่มีสถานะทางทะเบียนบ้าน
ก็หมายความว่าอาจจะไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านแต่เป็นคนไทย
หรือว่า พวกไร้สัญชาติ ไร้สัญชาติ
ทีนี้เมื่อให้เป็นเงินสดหรือให้เป็นของ
วิธีการโกงคุณนิวครับ
วิธีการโกงเขาก็บอกว่ามีพวกรู้เรื่องกับไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่องคือเป็นญาติ
ทำไมไปให้มาเอาผู้ใหญ่บ้านเอากำนันมา
คือเป็นคนที่ทราบเรื่องแต่ว่าไม่ได้ลำบากไม่ได้ยากไร้
ไม่ได้ยากไร้รู้เรื่องนะ
ก็อาจจะตกลงกันเอาบัตรมาเดี๋ยวให้ไปนะ
เพราะว่าได้รับทีสามพัน
จากหัวละ หนึ่งพัน ถึง สามพัน นะ

คือพูดง่ายปลอมเลยเอาบัตรประชาชนมาเดี๋ยวไปปลอมเลย ค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย เอาชื่อตัวเองไปขอรับโดยที่ตัวเองไม่รู้เรื่อง ไม่ทราบเลยไม่ได้เงินเลยด้วย
กลายเป็นคนยากไร้ไปโดยปริยาย

ยื่นเอกสารแต่ไม่ได้รับเงินเลย
กับอีกพวกหนึ่งให้แต่ไม่ครบ
ให้เหมือนกันสามพันให้ไปสักห้าร้อย นะพวกนี้ได้รับเป็นเงิน นะ หายไปเยอะนะคะ
กรณีนี้ยังมีการรับเป็นของได้
อาจจะจัดสรรของให้ อาหารการ กินเครื่องอุปโภคบริโภคนะเครื่องอุปโภคบริโภค
ทีนี้ ถ้าให้เป็นเงินเนี่ย คุณนิวครับ
คุณคิดว่ามีช่องทางโกงได้เยอะไหมและเป็นอำนาจของพอศูนย์อีก
ถ้าให้เป็นเงินสดมันก็ช่องทางมันโกงก็ง่ายอะสิครับ
ง่ายต่อการโกงง่ายไหม
เพราะว่าจะงบงิบเมื่อไหร่ก็ได้ ง่ายไม่ง่ายล่ะ
เอามายื่นให้ได้สามพันก็ให้ห้าร้อยเขามีอำนาจให้
หรือให้พันหนึ่งนะ
ก็เมื่อกี้ผมหารแล้วเนี่ยสามแสนคนเมื่อปีห้าเก้ามีงบหกร้อยล้าน
ก็คนละสองพันถ้าเกิดผมบอกว่าไม่ต้องเยอะหรอก
ผมก็ยักไว้สักห้าร้อยก็เรียบร้อยแล้ว
ดังนั้นถ้าเป็นเงินเนี่ยแน่นอนครับง่ายต่อการโกง
และที่สำคัญคืออะไรครับ ป้องกันลำบากป้องกันลำบาก
จะไปป้องกันยังไงจะไปตรวจดูได้หรือ
สามแสนคนไปตรวจดูสิสามแสนคนรับครบหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของการให้งบประมาณ
ซึ่งต้องบอกก่อนแล้วครับว่างบประมาณ
คือน้องแบมเนี่ยกลายเป็นเด็กฝึกงานที่ลามนะฮะ
ทำให้ปัญหานี้เกิดขึ้นทั้งผอรวมทั้งหมดแล้วปัจจุบันนี้

ที่ถูกตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการทุจริตกันนะคะ
เขาบอกว่าห้าสิบเจ็ดจังหวัดประเทศไทยมีเท่าไหร่ล่ะครับ
เจ็ดสิบเจ็ด นั่นน่ะสิครับในเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
อันนี้มันมากไหม และก็ยังไม่ เกินครึ่งไปเกือบ
จบนะเขายังสอบต่อก็ไม่รู้มีหรือเปล่า
ที่บอกอีสานนี่เขาบอกครบเลยทั้งภาค
ทั้งภาคเลย
ไม่จบผมขอต่ออีกหน่อย

ดำเนินการจากเด็กฝึกงานเช่นน้องแบมเนี่ยไปถึงประหลัด
ไปถึงรองประหลัดด้วยวิธีการใดครับ?
สักครู่ ตีแสกหน้ากันต่อเรื่องนี้ถึงเส้นทางการเงินค่ะ ครับ ชูวิทย์ตีแส
คุณนิวครับการตรวจสอบเนี่ยที่เขาบอกว่า
ปปทเขาตรวจสอบไปพบละห้าสิบเจ็ดจังหวัด
อย่างที่อีสานเนี่ยครบภาคเลย ยี่สิบ จังหวัด
คือพบการทุจริตของเงินตัวนี้
ทุจริตก็มีตั้งแต่ไล่เลียงมาตั้งแต่เวทประเภทไม่รู้เรื่องเลย
ประเภทรู้เรื่องบ้างได้เงินบ้างไม่ครบบ้าง
หรือว่ายื่นไปแล้วไม่ได้เลยแต่ว่ามีรายชื่อรับเงิน
ค่ะ บางจังหวัดก็หลักเดียวล้านเดียวบางจังหวัดก็เป็นสิบล้าน
ทีนี้ทำไมเขาบอกว่าเรื่องไปเกี่ยวข้องถึงประหลัดรองประหลัดพม.
ประหลัดก็คงจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบ
ตัวนี้คือตัวสำคัญงบประมาณ
งบประมาณที่จัดสรรไปให้เนี่ยก็ต้องจัดสรรมาจากระดับกระทรวง
เวลาที่จัดสรรไปก็ต้องไปขอสภา สภาต้องออกกฎหมายมามาเป็นกฎหมายงบประมาณ ค่ะ
งบประมาณเนี่ยก็ทงส่งต่อไปถึงศูนย์นะ
โดยมีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเป็นผู้รับผิดชอบ
ศูนย์แต่ละศูนย์ที่เป็นศูนย์คนไร้ที่พึ่งที่ขอนแก่นเนี่ยที่น้องแบมไปฝึกเนี่ย
นั่นก็คงได้รับนะศูนย์นี้ถูกจัดสรรไปงบประมาณนะ
ซึ่งงบประมาณที่จัดสรรให้เนี่ยตามธรรมเนียมที่เขาจัดให้
ก็คือจัดแน่นอนเป็นปีงบประมาณ
ก็ อนุมัติมาห้าสิบล้าน
สมมุติว่างบประมาณนี้ขอห้าสิบล้านก็ต้องยื่นขอก็ต้องมีคนอนุมัติให้ใช่ไหม

ถึงปีสิ้นปีงบประมาณสิ้นกันยาแล้วเนี่ย

คุณใช้ไปสี่สิบเหลืออีกสิบทำไม

งบประมาณเมื่อจัดสรรไปใช้ในกิจการใดแล้ว
เมื่อใช้ไม่ครบเมื่อสิ้นปีงบประมาณคุณก็ต้องคืนมา

งบประมาณก็จะไม่ให้คุณไป
งั้นขอเก็บตรงนี้ไว้ใช้ปีหน้านะ

ทีนี้พอใช้ไปสี่สิบเหลือคืนสิบเนี่ย

คือมันเป็นวิธีการคิดของทางราชการเขา
ก็เลยทำให้หลายหน่วยงานต้อง

แม้กระทั่งเรื่องเครื่องเขียนเรื่องอุปกรณ์

ไม่ใช่ว่าอยู่คุณจะเอาเงินไปใช้อย่างอื่นได้

แต่มันมีการโยกได้

จังหวัดนี้ยังโยกไปใช้จังหวัดนี้ได้เลย

เงินทอนก็คืออะไรครับ

คุณจะเอามาทอนให้เท่าไหร่
มันเป็นการร่วมมือกันระหว่าง
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติ

คนเป็นคนปฏิบัติคุณจะขอมาสมมุติว่าคุณขอห้าสิบล้าน
คุณขอมาคุณจะได้ตามที่คุณขอไหม

ขอมาห้าสิบนะแต่ถ้าคุณจะได้
ห้าสิบ ทอนมาเท่าไหร่ ต้องทำไงคะขอมากกว่านั้น

นะห้าสิบนะเสร็จ

อันนี้คือหลักของข้าราชการ

ที่คุณว่าใช้ไปสี่สิบแล้วเหลือสิบเนี่ย

ก็ปีหน้าคุณได้ห้าสิบอีกสิบนี้คุณก็ยังได้ใช้
ก็จะเป็นหกสิบ แล้วทบยังไงคะ? ก็เป็นหกสิบ
ทบไปว่าคุณก็ไม่ต้องคืนก็ต้องมีวิธีการอีก
คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเงินราชการแล้วเนี่ยทำคนเดียว
คุณนิวหรือว่าท่านผู้ชมที่มีความเข้าใจ
ก็คงจะคิดว่ามันไม่ใช่ขายเต้าหวยนะ
ที่มันจะได้ต้มแป้งคนเดียวอุ่นคนเดียวทำนู่นทำนี่คนเดียว
ล้างจานคนเดียวมันไม่ได้ระบบราชการไม่มีหรอกครับ มีแต่เขาร่วมมือกันทำ มันก็มีขั้นตอนแหละ อืม
การร่วมมือกันทำของการอปชั่นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากลัวเพราะอะไรครับ
เพราะเมื่อร่วมมือกันแล้วเนี่ยมันถึงเงียบได้เป็นสิบปี
ดังนั้นเรื่องนี้ถามว่าจบไม่จบจะไปสอบได้ไหมห้าสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยคุณนิว
ท่านผู้ชมครับห้าสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยผมก็ตอบบอกให้แล้วว่าจังหวัดปีนึงเนี่ยนะ คนเป็นแสน
เก้านี่เกือบสามแสนคน เอาละเอาเป็นว่าคุณสอบได้แล้วกันห้าสิบเจ็ดจังหวัดนะ ค่ะ
รับเงินจริงไม่จริง รับเงินครบไม่ครบ คือคนเดียวยังยังไม่ได้ว่าสอบได้ง่ายนะ อืม ค่ะ
คือสามแสนคนเนี่ยก็ถามว่าคุณรับจริงหรือเปล่าที่เขาเขียนว่าสมมุติว่ารับไปสาม
พันเนี่ย คุณรับสามพันจริงไม่จริง แล้วคุณรับครบไม่ครบ นะและคุณมีคุณสมบัติ รับหรือเปล่า ค่ะ ไหมค่ะ อ่า ที่จะมีสิทธิ์ได้ไหม
มีคุณสมบัติรับหรือเปล่าอีกและเรื่องเนี่ยคุณนิวท่านผู้ชมครับ
จากปปทก็ต้องไปปปชเหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดมีข้าราชการระดับ สี่สิบเอ็ด นี่เกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
แน่นอนครับต้องไปที่ปปชครับปปทนี่เป็นระดับผอนะฮะ
ในการกองครับยังไม่ถึงถ้าปปชก็แสดงว่าระดับสูงกว่านั้น
ข้าราชการสูงกว่านั้นก็ต้องไปที่ปปชอีกดังนั้นเรื่องนี้ผมเข้าใจว่าคงไม่จบง่าย
คือต้องแบบ แล้วก็เรื่องนี้ลามไปจากเด็กฝึกงานเพียงคนเดียวอะคือระบบการตรวจสอบของประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็ขยายเป็นเรื่องระดับประเทศเลยครับ
แล้วก็คงต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชนทุกคนด้วยนะคะถ้าหากมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ในการตีแผ่
เพื่อความชัดเจนก็ต้องออกมาช่วยกันพรุ่งนี้ตีแสกหน้ากันต่อวันนี้ลากันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับ